จึงทำให้เธอกลับมาที่นี่อีกครั้งเธอคือใครเธอก็คือพี่แคนดี้รากแก่นเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่ไหนไปนี่เลยถ้ำนาคาสถานที่ยอดฮิตที่คนในวงการบันเทิงของเรามักจะขึ้นไปขอพรนะคะคุณผู้ชม
โดยพี่แคนดี้ค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าที่เดินทางขึ้นถ้ำนาคาในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
เกิดมาจากความสำเร็จความสมหวังที่ได้ขอไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จในครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วที่ขอไว้ว่าขอให้มีงานที่ดีและงานที่ทำก็ขอให้ปังปังปัง
แล้วก็ขอให้ปีที่ผ่านมาตัวเองมีทรัพย์สินและมีการงานทำที่ดีงานปังทำให้เธอเนี่ยสามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดได้สำเร็จอีกหนึ่งหลังคุณผู้ชม

จะบอกว่าบ้านพี่แคนดี้เนี่ยเชอรี่เคยไปหลังที่เพิ่งซื้อใหม่ด้วยก็เคยไปเหมือนกันตอนนั้นกำลังรีโนเวทกันคือมันอยู่ใกล้ๆกัน

หลังเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีให้พี่โทนี่รากแก่นมาช่วยออกแบบในเรื่องของสระของพญานาคด้วย
ถูกต้องค่ะและนอกจากเรื่องสระของพญานาคแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยนะเขาตั้งใจจะทำเป็นออฟฟิศแต่พอคุณแม่บานเย็นบอกว่าชอบเธอก็เลยตั้งใจจะยกบ้านหลังเนี้ยให้คุณแม่บานเย็นไปเลย

ใช่แล้วค่ะยังเล่าเรื่องราวขนลุกอีกด้วยนะคุณผู้ชมระหว่างขึ้นถ้ำนาคาพี่แคนดี้บอกว่าขณะที่ตัวเองเนี่ยอยู่ปากถ้ำเมืองลับแลก็มีความรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างแบบขนลุกอะ
ก็เลยเรียกให้อาจารย์วินไทยผู้ร่วมทิศไปกับเธอในครั้งนี้ให้มาช่วยหน่อยแล้วพออาจารย์สวดมนต์ให้ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมอาจารย์วินไทยที่เห็นตัวใหญ่เนี่ยล้มปึ้งไปเลยค่ะอาจารย์บอกว่าเนี่ยมันเป็นผลกระทบมาจากการรับเรื่องไม่ดีของลูกศิษย์คนนึงมาแล้วแล้วพอมาเจอพี่เคนดี้ไปอีกก็เลยหมดแรงค่
เป็นการช่วยดึงกลับจากพลังงานบางอย่างก็เท่านั้นเอง เป็นเหมือนการรีสตาร์ทใหม่เท่านั้นเอง ใช่
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะกำลังน่าสนใจเลยเรื่องแบบนี้ส่วนคู่นี้ขอควงแขนกันไปเลยค่ะไปไหนไปแก้ปีชงสิจ๊ะ
และเสริมดวงในปีกระต่ายด้วยค่ะที่วัดเล่งเน่ยี่สองสำหรับพี่เจเน็ตเขียวแล้วก็คุณกล้วยคลองหอยโขง
แต่เป็นเพราะหวานใจหนุ่มของทั้งคู่นะต่างหากค่ะที่เป็นปีชงเออก็เลยจับมือกันพาไป
แก้ปีชงค่ะส่วนตัวพี่เขียวแล้วก็พี่กล้วยเองนะคะ
ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญเสริมดวงซะเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ซีคู่สายมูจริง
ที่สำคัญคุณผู้ชมดิฉันเนี่ยขอยกตำแหน่งตัวแม่สายมูให้พี่เจเน็ตเขียวกันเลยนะ
เพราะว่ามักจะเห็นพี่เขาเนี่ยชวนเพื่อนพี่น้อยวงการเนี่ย
ไปมูอยู่บ่อยค่ะความปังจะอยู่ไหน
ก็อยู่ที่สองคนนี้สิจ๊ะเออทั้งพี่เขียวทั้งน้องกล้วยไปเลย
เอาไปต่อกันดีกว่าค่ะฝ่ายชายบ้างดีกว่า
พี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบต้องเป็นท็อฟฟี่สามบาทห้า
สิบนะเพราะว่าถ้าสี่บาทห้าสิบเนี่ยจะเป็นตัวปลอมแล้วไม่ใช่
ไม่ได้นะ นิดนึงนิดนึง นิดหน่อยก็เอานะ
เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปร่วมงานบุญบวงสวงดีดโบสถ์ยกช่อฟ้า
พร้อมทั้งร่วมทำบุญเบิกเนธท้าวเวสสุวรรณและพญาภูริทัตนาคราชที่วัดตะเวทค่ะ
ในจังหวัดสุโขทัยค่ะมีผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็มีใจนะ
บุญเนี่ยเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนอกจากนี้พี่ท็อฟฟี่เนี่ยยังลงมือทำการจุดประทัดด้วย
เอาเลิกเอาชัยให้มันเสียงโด่งดังก้องฟ้าไปเลยพร้อมกับปลายประทัดมาโชว์นักเสี่ยงโชคได้เห็นกันแบบจะๆด้วยนะจ๊ะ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
เหลือกินเหลือใช้พอ เออเหลือกินเหลือใช้พอซึ่งก็มีตัวเลขแถวบนไปดูแถวบนก่อน
หกสามหนึ่งอ้ามหกกับสามงวดที่แล้วเออคราวที่แล้วมาอยู่ เออ สี่หก
งวดนี้หกก็มาอีกอะ คุณพลอยคิดหนักแล้วนะ
ส่วนแถวล่างค่ะมีเจ็ดกับห้าเออมาทุกงวดเจ็ดกับห้า
แผงแล้วเหลือแบบติดแผงด้วยนะฮะ
เจ้าของแผงบอกว่าขายดีมากเลขนี้

ก็ดูพี่ท็อฟฟี่เนี่ยแหละดูบันเทิงนี่แหละ

เออแหม่รู้ดีจริงเลย
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายด้วยเจ้าเก่าเจ้าเดียว

กุมภาพันธ์นี้ได้แก่

เจ็ดสี่แปดหนึ่งหกหนึ่ง เยอะจังอะ

ส่วนใหญ่ก็ลงท้ายด้วยเลขที่แกชอบจริงนะคะ
แหม รายการเราน่ารักมากเลยนะ

แล้วเราจะตามยังไงล่ะพี่